คุณผู้ชมครับช่วงนี้สภาวะทางเศรษฐกิจไม่ค่อยดี

แน่นอนครับไปส่งผลกระทบกับความสามารถในการผ่อนชำระหนี้เงินกู้ของประชาชนครับ
จากข้อมูลพบว่า สี่ เดือนแรกของปีนี้
มีผู้ผิดนัดชำระหนี้ครับตั้งแต่ สามสิบ วันถึง เก้าสิบ วันเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว
ส่งผลให้สถาบันการเงินทุกแห่งต้องเพิ่มความเข้มงวดในการติดตามทวงหนี้
ติดตามจากรายงานของคุณสิริพักกมลไตรตรึงตรีคูณครับ
พนักงานติดตามทวงหนี้บริษัท Leader Group เร่งติดตามหนี้บัตรเครดิตและสินเชื่อเงินสด
ที่สถาบันการเงินและนอนแบงก์ส่งเข้ามาให้บริษัทแห่งนี้ติดตามหนี้ที่ค้างชำระเป็นเวลา หนึ่งถึงสาม เดือน
โดยตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเมษายน สองพัน
บริษัทแห่งนี้ได้รับบัญชีรายชื่อลูกหนี้จำนวน สี่แสน บัญชี
เพิ่มขึ้นร้อยละยี่สิบห้า จากช่วงปลายปีที่แล้ว
ในจำนวนนี้เป็นลูกหนี้บัตรเครดิตและสินเชื่อเงินสดจำนวน สองแสนเก้าหมื่นสามพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม บัญชี
ลูกหนี้เช่าซื้อรถยนต์จำนวน หกหมื่น บัญชี
และลูกหนี้สื่อสาร สี่หมื่นหกพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด บัญชี
ผู้บริหารบริษัท Leader Group ยอมรับว่าสถาบันการเงินกังวลการเกิดหนี้เสียมากขึ้น

เพราะจำนวนลูกหนี้ที่มียอดค้างชำระ หกสิบถึงเก้าสิบ วันเพิ่มขึ้นถึงร้อยละสิบ
จึงต้องเร่งติดตามทวงหนี้อย่างใกล้ชิด
เพราะลูกหนี้กลุ่มนี้มีโอกาสที่จะชำระคืนประมาณร้อยละ
ที่ธนาคารกังวลอยากให้ บริษัทผู้ประกอบการท้องนี่เนี่ย
เริ่มติดตามหนี้ตั้งแต่ลูกค้าอายุน้อยๆอายุหนี้น้อยๆตั้งแต่ สามสิบ day หกสิบ day อะไรพวกนี้ครับ
ซึ่งเมื่อก่อนเขาก็ตั้ง หกสิบ day หรือ เก้าสิบ day ขึ้นไปเขาถึงจะส่งมาให้

ก็เลยตอนนี้ธนาคารธนาคารกังวลสถาบันกังวลว่าเออต่อไปนี่ว่ากลัวลูกค้ากลุ่มนี้จะตบไม่กลับ
ถ้าอยู่นี่ไปปลายนี่แก่แล้วครับ
สมาคมการค้าผู้ประกอบการธุรกิจทวงถามหนี้ไทยระบุว่า
แต่ละเดือนยอดลูกหนี้ที่ธนาคารส่งเข้ามาให้ติดตามมีมากกว่า หนึ่ง ล้านบัญชี
เพิ่มขึ้นเกือบเท่าตัว แม้จะมียอดค้างชำระ สามสิบ วัน
ก็จะมีการส่งรายชื่อมาให้บริษัททวงหนี้คืน
โทรติดตามทวงหนี้ในแต่ละวันเฉลี่ยจะไม่เกิน หนึ่งถึงสาม ครั้ง
และการติดตามทวงถามหนี้จะต้องเป็นไปตามพระราชบัญญัติการทวงถามหนี้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ด้วย
ซึ่งก็ต้องปฏิบัติตามภายใต้พรบทวงถามหนี้เหมือนเช่นเดียวกันเลย
ไปใช้ความรุนแรงไม่ได้ข่มขู่ไม่ได้หลอกลวงไม่ได้

มีคุยฮะ ตอนนี้ต้องเน้นเลยว่าเราเรียนเรื่องของการใช้วาจา
เจรจากันมากกว่าที่จะใช้วิธีอื่น
ธนาคารแห่งประเทศไทยรายงานว่าในปี
นี้จำนวนหนี้เสียในระบบมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้น

เพราะความสามารถในการชำระหนี้ของผู้บริโภคลดลงตามภาวะเศรษฐกิจที่ชะลอตัว
ดังนั้นภาครัฐจะต้องจับตาสถานการณ์อย่างใกล้ชิด
เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาในระบบเศรษฐกิจ
สิริพักษ์กมลไตรตึงตีคูณข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน
เมืองต้นนะครับต้องแก้ที่ตัวเราก่อนนะครับ
ต้องบริหารรายรับกับรายจ่ายให้สอดคล้องกัน
เพราะว่าตอนนี้เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีก็ค่อนข้างจะฝืดเคืองนะครับ